ยังไงค่ะ

คะรูปนั้น มันยังไง ขอบคุณมากค่ะที่กดให้ค่ะ

ใช่ค่ะชุด ว่ายน้ำนี่แหละ เออ เพราะว่านานๆทีด้วยไหมใหม่ก็ไม่ค่อยได้แบบจะใส่โชว์อะไรอย่างเงี้ย นานๆทีจะได้
นานๆทีจริงๆ ค่ะใช่ ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ เออเออ

อย่างเงี้ย ค่ะ ใช่เออ แล้ว feedback จากลุงอะคะ

ครั้งแรกว่าค่ะแต่ครั้งสองเริ่มไม่รู้

ใช่ไม่ค่ะไม่ไม่ยุ่งเรื่องนี้เลยอะค่ะใช่

ใช่ สร้างไว้สร้างไว้ส่องเราเงี้ย อะ แห้งเลยนะ คิด

คิดนะ แบบอืม เอออะแต่อย่างล่าสุดเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมีดราม่านิดนึง
มีคนเทียบหุ่นเรากับคุณแต้ว โอ้ย
หนูเดี๋ยวหนูว่าอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะ
ค่ะแบบทุกคนสวยในแบบของตัวเองของพี่แต้วก็สวยค่ะ
ปี สองพันยี่สิบ แล้ววะเนาะ เออ
ไม่ต้องเทียบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเป็นแบบ ถ้าเขาเรียกว่าแต่ละคนก็สวยในแบบของตัวเอง

ไม่เลยเพราะว่าล่าสุดพี่แต้วเพิ่งเพิ่ง ชวนกินข้าวอยู่

แต่ว่า ส่วนตัวเราก็คือสนิทกับแต้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ ใช่
คือหนู คือไม่ไม่ได้สนิทแต่ว่า เราก็พูดคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติที่ มันข่าวไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้คุย ใช่คุยแต่เรื่องร้านอาหาร เออ
ทำไมคะ ว่าจะไปกินอะไรหรืออะไรเงี้ย เหรอ คะ แบบพี่ชวนมาอะไร
ค่ะใช่หาคิวอยู่ค่ะยากมากเลย

คิวหนูคิวหนู คิวหนูนี่ยากมากเลยค่ะแต่ว่าคิดถึงพี่แต้วนะคะ
เออ ถ้าเจอกันจะมีประชันเอวให้ดูไหม

ไม่ไม่ไม่ไม่เพราะว่าพี่แต้วออกกำลังกายไง
ใหม่ไม่ได้ออกนะใหม่ไม่กล้า
ติ๊กต็อกสักแมตช์ไหมคะ เออ เป็นดาวไหมเออ

หนูเริ่มคิดหนักแล้วเนี่ย

อืม ค่ะ อุ๊ยตลกอะ อะช่วงช่วงปลายปีนี้มาพอโควิดกลับมา มีแผนเที่ยวอะไรไหมคะกับลุง
มีแผนเที่ยวค่ะแล้วตอนนี้ก็กลัวอยู่อืม
ว่าถ้ากลับมาจะโดนแบบอยู่บ้านกันอีกหรือเปล่า
แต่ว่าตอนแรก plan ว่าอยากจะไปเที่ยวเหนือใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็จะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีแผนว่าจะไปอยู่ไปกับเพื่อนๆ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ สถานการณ์สถานการณ์
กับ ทริปนี่คือยกเลิกไปยังคะใหม่หรือว่า ใช่
ยังค่ะยังเป็นแบบซุ่มๆ ดู สถานการณ์ ใช่เออ เออวันต่อวัน
ใช่ว่าวันต่อวันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ก็ ชุดว่ายน้ำมายัง

แสดงว่าร้านร้านแตกรอบสาม มามามามาไม่ไม่เป็น
อะไรกดดัน กดดัน

เรามีเทคนิคไหมการโพสท่าหลายๆคนแบบต้องยก
แนะนำนิด นึงเผื่อสาวๆอยากโพสต์ตามใหม่ดาวิกาอะไร

Inner มันต้องไงคะใหม่ inner เวลาถ่ายรูป
อ่า inner เหรอคะต้อง

แนะนำว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยน่ารักดี

เออ เออ
ใช่ค่ะใช่แล้วสี่สิบห้า สี่สิบห้านิดนึง

ถามงานใหม่นิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ใช่ค่ะก็มีละครสองเรื่องก็มีเรื่องนี้ค่ะแล้วก็วันทองอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นแบบพรีเซนเตอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นอย่างนี้ก็เลยจะแบบไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เออ

เรื่องเดียวเหรอคะ ไม่ไง
ต้องพูดชื่อด้วยนะ จังหวะหัวจังหวะหัวใจนายสะอาดค่ะ
ก็ทั้งปีค่ะเจอใหม่แน่นอนค่ะ